มาดูคู่นี้ให้หมั่นไส้ให้อิจฉาเล่นกันดีกว่านะคะ
ไม่รู้จะหวานเวอร์เบอร์แปดเบอร์เก้าอะไรกันขนาดนี้
นี่ขนาดว่าฝ่ายชายนะคะเกิดเอ็กซิเดนเดินไม่ได้

จำเป็นก่อนดีกว่าเข็นรถให้ดูแลทุกอย่างนะคะ
ดูแลอาการด้วยทุกอย่างเลยรวมไปถึงอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ
วันครบรอบสามปีเนี่ยคู่นี้เขารักกันมาสามปีแล้วนะคะ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรหวานแหววมีอะไรเซอร์ไพรส์แอบกันหรือเปล่านะจ๊ะ
เพราะว่านับดูดีเนี่ยเรื่องวันครบรอบอย่างหนึ่ง
เรื่องใกล้วันเกิดต้าเหนิงก็อีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
ไปฟังสาวต้าเหนิงเปิดใจกันหน่อยดีกว่าว่า
หนุ่มเจเจเขามีอะไรแอบเซอร์ไพรส์ให้มาหรือเปล่านะคะ
ข้อเท้าแพงค่ะเส้นเอ็นอักเสบ
เขาตกขั้นบันไดเล็กอะไรอย่างนี้

มันก็ยังบวมอยู่เล็กน้อยแต่ว่าพอเดินได้แล้วบ้าง
ก็เป็นห่วงเพราะว่าจริงแล้วมันเป็นเท้าขวา
มันก็จะค่อนข้างลำบากในการใช้ชีวิต
ขับรถอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ

เพราะว่าเขาก็แบบไม่สบายเราก็ทำงานอะไรอย่างนี้

ไหมทำงานไหมพี่ว่า อ่าทำงานคู่เลยค่ะ เอาเป็นว่าของขวัญเอาไว้ก่อนให้หนุ่มเจเจหายไวๆ
ก่อนแล้วกันนะคะตอนนี้ต้าเหนิงก็ต้องดูแลให้เต็มที่นะคะ